ยังมีอีกหนึ่งพิธีอีกหนึ่งความเชื่อ

คุณเคยได้ยินพิธีอาบน้ำเพ็ญไหม?

เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านรู้จักนะคะ

มีเมตตามหานิยมเป็นมงคล

ในวันลอยกระทงเมื่อวานนี้นะคะ

ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยก็ดีชาวต่างชาติก็ดีเนี่ย
มารอต่อแถวเข้าร่วมพิธีอาบน้ำเพ็ญที่วัดพระยาญาติในตำบลบางช้างอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
โดยมีพระครูประหลัดนายกวรวัฒน์หรือว่าที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าอาจารย์ใจเป็นเจ้าอาวาสนะคะ
ก็เป็นผู้ทำพิธีให้ช่วงเวลาสักใกล้เที่ยงคืน
พิธีอาบน้ำเพ็ญเนี่ยได้รับความนิยมมากในปัจจุบัน เพราะว่าเขาเชื่อกันนะคะ ว่ามันเป็นพิธีที่ช่วยเสริมสิริมงคล สะเดาะเคราะห์แล้วก็เพิ่มพลังวาสนา
แต่เดิมนิยมประกอบพิธีในเดือนสามตรงกับวันมาคบูชาของทุกปี
แต่ต่อมามีการจัดขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองวันลอยกระทงค่ะ
เพราะเขาถือว่าวันนี้มันเป็นวันที่สายน้ำทุกแห่งทั่วโลกมีความบริสุทธิ์และใสสะอาด
ซึ่งเชื่อว่าปีหนึ่งจะมีเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น
ทีนี้เช่นเดียวกันกับในพื้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำทุ่งภูเขาทองที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ก็ทางด้านของพระครูเกษมจันทวิมลหรือว่าพระอาจารย์แดงเกจิชื่อดัง
ประกอบพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ในพิธีอาบน้ำเพ็ญด้วย
โดยมีทางด้านของประชาชนนักท่องเที่ยวไปร่วมจำนวนมากเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะ

ไปกับเขาด้วยนะ เออภายในงาน
มีการประกวดนางนพมาศการแสดงต่างๆซึ่งผู้ที่ไปร่วมงานก็ได้รับแจกวัตถุมงคลจากมือพระอาจารย์แดงด้วยนะครับ

เอาล่ะส่วนที่นครพนมค่ะก็มีเหมือนกันบรรยากาศงานประเพณีวันลอยกระทงริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลเมืองนะคะ
เขาบอกว่าคึกคักมากเนืองแน่นมาก ประชาชนก็ดีนักท่องเที่ยวก็ดีหลายต่อหลายพันคนมาร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของเรากันนะคะ
แล้วก็มีโอกาสไหว้พระขอพร องค์พญาศรีสัตนาคราช เป็นพญานาคศักดิ์สิทธิ์
บริเวณลานพญาศรีสัตนคราชเนี่ยมีการจัดพิธีอาบน้ำเพ็ญหรืออาบน้ำมนต์พระจันทร์ซึ่งที่นี่มีพระเกจิชื่อดังหลวงพ่อบุญอุ้มอาภัสโร

เป็นผู้นำประกอบพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์
พุทธาพิเศษอาบน้ำมนต์พระจันทร์คืนวันเพ็ญ